เอาล่ะคุณผู้ชมครับนอกจากนี้แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปทานขนมไทยโบราณหาทานยากกันหน่อย
พาไปที่จังหวัดชนบุรีนะครับที่บริเวณบ้านอ่างศิลปะ

เสียงลูกคอมาซะอย่างนั้น
นี่ครับไปที่ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลาจังหวัดชนบุรีนะครับที่นั่นคึกคักสุดครับ
นักท่องเที่ยวมากมายทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาตินะครับแวะเวียนมาซื้ออาหารทะเลสด
รวมทั้งมารุมมาตุ้มที่ร้านนี้ครับร้านขนมอร่อยเจ้านี้ขนมลำเจียกบ้านลำเจียกจ้า
ไปดูกันหน่อยว่าขนมลำเจียกหน้าตาเป็นยังไงนี่แบบนี้ครับ
ก็นับว่าเป็นขนมที่ทำกินกันมาตั้งแต่โบราณน้องใบตอง
แต่ปัจจุบันหาคนทำแล้วยากจริง
เพราะว่าส่วนผสมข้าวแล้วก็วิธีการทำ

ส่วนผสมก็คือแป้งแล้วก็ไส้
แล้วก็ส่วนที่เป็นแป้งเนี่ยทำจากแป้งข้าวเหนียว

ผัดกับมะพร้าวน้ำตาล แล้วก็นำมาปั้นเป็นก้อน
วิธีการทำขนมก็คือร่อนแป้งลงไปในกระทะแบบนี้
เสร็จป๊าบก็พับให้มันเป็นก้อนให้มันมีไส้อยู่ตรงกลาง
เห็นไหมฮะแบบนี้แหละครับ
พับขายกับลูกค้าเนี่ยหนึ่งกล่องมีห้าชิ้นกล่องละห้าสี
ขายกล่องละสามสิบห้าบาทสามกล่องร้อยเอาไปเลย
แล้วถ้าหลายคนจำกันได้นะครับตลอดข่าวของเราเคยนำเสนอรูปร่างลักษณะขนมแบบนี้ไปแล้ว
มันจะคล้ายกับบูหงาบูดะของจังหวัดสตูน
ดิฉันจำได้แล้วคล้ายกันเลยนะ
ภาคใต้เขาก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็นอกจากขนมที่น่าชื่นชมแล้วนะครับ
นี่คนทำอยากให้ดูหน่อย สาวน้อยคนนี้ครับที่กำลังทำขนมลำเจียกขายอยู่นี่เป็นเด็กหญิงพลอยนภัส อืม อุ๊ย
โอ้โหที่บอกว่าต้องชื่นชมคือน้องเขาอายุสิบสี่ปีเท่า

ใช่แล้วครับแล้วน้องเขาได้เล่าว่าสืบทอดสูตรการทำขนมนี้มาจากคุณทวดโดยมีคุณยายเป็นคนสอนเธอให้ทำขนมตั้งแต่เด็กๆบอกเลยว่าเธอนี่เป็นรุ่นที่ห้าแล้วนะโอ้โหสืบทอดกันมา หลายต่อหลายรุ่นครับแล้วเธอบอก
ว่าภูมิใจมากนะครับที่ได้สืบสารการขายขนมโบราณเช่นนี้ใครที่ไปที่จังหวัดชนบุรีนะก็แวะเวียนกันไปได้นะครับ
ใช่นี่ดิฉันเข้าไปตามหาเลยนะ บทพระราชนิพนธ์กาบเหกชมเครื่องคาวหวานเนี่ยเกี่ยวกับขนมลำเจียก
โอ้มันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว
เป็นขนมที่หาทานได้ยากด้วยนะ
แล้วก็ดีใจที่ยังเห็นคนไทยอนุรักษ์ไว้
แล้วคนที่ทำเนี่ยคือเด็กหญิงอายุสิบสี่อะ
เด็กน้องหนูสมัยนี้เขาก็มีความสนใจเหมือนกันนะ
ใช่ถูกต้องค่ะดีมากเลยจริงนะ